ข่าวนี้ก็เหมือนกันอยากรู้ว่าเอ๊ะ จริงๆมันมีอะไรมากกว่าแค่ น้ำมันหมดหรือเปล่า ครับเออ

ลูกค้าก็เข้ามาก็จะมาเติมน้ำมัน
เจอเด็กปั๊มเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าเท่านั้นเอง
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนที่สื่อสารไปว่าน้ำมันหมด
พูดด้วยโทนเสียงน้ำเสียงไหนหรือมีคำอื่นประกอบ

ลูกค้าขึ้นไม่พอใจตบไปค่ะ

ลูกค้าเป็นผู้ชายนะเด็กปั๊มอายุสิบเก้าเป็นผู้หญิง

ตบค่ะหน้าเธอแดงเลยอะ

พนักงานปั๊มเด็กปั๊มผู้หญิงพูดไม่เพราะ

เอ้าเดี๋ยวมาฟังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คนขวามือเด็กปั๊มคนที่อยู่ทางขวานะที่สูงเนี่ยค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะในปั๊มน้ำมันพีทีที่
ตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราด
แล้วตำรวจที่สพเมืองตราดก็ไปตรวจสอบ

นี่ฝั่งหนึ่งเป็นลูกค้าเสื้อยีน

เด็กปั๊มที่โดนตบเนี่ยคือนางสาวขจีพันธ์วิไลนุษย์อายุสิบเก้าปีค่ะ

คือนายสุวัสดิ์ศิลาอาจอายุสี่สิบเก้าปี
ทีนี้ทางฝั่งผู้ชายที่เป็นลูกค้านะ
พยายามจะไกล่เกลี่ยแต่ฝ่ายเด็กปั๊มผู้หญิงน่ะไม่ยอมเลย
ตำรวจก็เลยต้องพาทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไปที่โรงพักที่สพเมืองตราด

ถามฝั่งลูกค้าก่อนเดี๋ยวค่อยให้ฟังทีละฝ่ายค่ะคุณผู้ชม

ผมขี่มาเนี่ยจะมาเติมน้ำมัน
ตอนนั้นผมก็ต่อคิวอยู่เด็กปั๊มคนนี้
เขากำลังเติมรถคันหน้าอยู่
หันมาบอกผมว่าน้ำมันเบนซินหมด

ผมได้ยินไม่ชัดตอนนั้นรถมันเยอะ

ลงจากรถไปไปตบหน้าเด็กปั๊มทีนึง

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ตอนที่เราฟังทางฝั่งลูกค้าใช่ไหม
นี่ดูเธอแบบมีอารมณ์มากเลยค่ะเด็กปั๊มคนนี้
นี่ขนาดมีผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่นบพรมาช่วยไกล่เกลี่ยนะ
แต่เธอก็ขึ้นมากจริงเดี๋ยวลองฟังเธอ

ที่ผ่านมามันแก้ไขไม่ได้หนูโดนหนูเป็นผู้หญิง
อายุเท่าไหร่พี่หนูอายุแค่สิบเก้าแล้วเขาอายุเท่าไหร่
ก็คุณอยู่อยู่คุณจะไปโดนตบได้ไง พี่ต้องถาม
นะไปโรง

พี่ก็เข้าข้างแต่คนของพี่ โอ้โห

ร่างกายแล้วตัวเด็กปั๊มเขาไม่ยอมค่ะ ค่ะ
เหมือนกับจะไม่จบง่ายหรือเปล่า เพราะที่แรกตำรวจก็ ครับ
ทั้งสองฝ่ายเลยนะไปโรงพักจะไกลเกลี่ยต่อ
แต่ว่าฝั่งลูกค้าน่ะมาที่ปั๊มนะ
แล้วรอบนี้มีเพื่อนขับรถเก๋งมาส่งจะมาเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ไง
แล้วหลังจากนั้นนะเพื่อนเขาก็เหมือนกับมาคุมเชิงด้วย
แต่จังหวะที่มาอีกรอบนึงเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวของฝั่งลูกค้าตะโกนด่าพนักงานอีกรอบหนึ่งด้วยอุ้ย
แล้วฝั่งเด็กปั๊มเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เขาก็ไปโรงพยาบาลตราดค่ะให้หมอตรวจร่างกายก่อน
ว่าไอ้ตรงหน้าที่มันแดงที่โดนตบโดนต่อยเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานมาแจ้งความเด็กปั๊มเขาบอกว่า
เจ้าของปั๊มก็บอกแบบนี้แหละบอกว่าต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าทางลูกค้าเขาจะบุกมาอีกหรือเปล่า
ที่ปั๊มมีแต่เด็กผู้หญิงก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
มีแต่ผู้หญิงก็เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ
คือตัวผู้จัดการปั๊มที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ